คุณผู้ชมฮามาดูเหตุนี้ถือว่าเป็นเหตุที่โหดพอสมควรนะครับ
เพราะว่าแทงสนุกกันอยู่ที่โต๊ะสนุกปรากฏว่า
ผู้ชายเสื้อสีส้มคนนี้นะฮะเขาบอกเขาแทงสู้ไม่ได้
เมื่อตีนุ๊กสู้ไม่ได้ก็เลยไปตีหน้าเขาซะเลยนะฮะ
นี่มีคลิปจากกล้องวงจรปิดสองมุมนะฮะเห็นผู้ชายเสื้อสีส้มไหมฮะ
เหมือนเข้าไปคุยแล้วเนี่ย โอ้โห เอาด้ามไม้สนุกเนี่ยนะฮะ โอ้
หรือไม่คิวฟาดหน้าผู้ชายเสื้อสีน้ำเงิน
เดี๋ยวอีกมุมหนึ่งจะเห็นชัดกว่านี้อีกคุณผู้ชมฮะ
ว่าผู้ชายเสื้อสีส้มนี่กลางขนาดไหนนี่
คือยืนต่อคิวในการแทงสนุกโต๊ะเดียวกันนะคุณนะ
คนเสื้อน้ำเงินเขาก็รอแทงนุ๊กอยู่เหมือนกัน
ปรากฏนี่เข้ามาพูดอะไรแป๊บนึงนี่ฟาดเข้าไปคุณ โอ้โฮ
โอ้นี่ชัดมากเลยค่ะคุณสุดสกุล ใช่ฮะ
เอาด้ามไม้คิวฟาดเข้าไปที่หน้า
จนชายใส่เสื้อสีน้ำเงินล้มหงายเลยแล้วเขาลุกขึ้นมาได้นิดนึง
เขาเอามือกุมหน้านะฮะเพราะว่าอะไรคุณ
ค่ะ ว้าย อืม ดั้งแตก ตาเนี่ยมองไม่เห็น
แล้วก็โหนกแก้มแตกเข้าโรงพยาบาลเพราะอาการหนัก
ค่ะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานะฮะ
ที่โต๊ะสนุกแห่งหนึ่งในซอยเศรษฐกิจสามสิบเอ็ด
หลักสองเขตบางแคนะฮะภาพเนี่ยเป็นไปตามที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปทั้งหมดเลยนะครับ
ทีนี้พอผู้ชายเสื้อน้ำเงินโดนฟาดหน้าเข้าไป
เลือดออกเต็มหน้าเลยเลือดหยดตามพื้นเลย
แล้วก็ทีนี้เพื่อนก็พยายามที่จะพาไปโรงพยาบาล
ส่วนอีกฝั่งนึงนะคุณนะฝั่งชายเสื้อส้มยังกลางไม่หยุด
สักพักหนึ่งจะเห็นเขาเดินมาแบบโอ้โหจะด่าทอจะหาเรื่องจะเข้ามาชกจะอะไรอีกต่างนานาเนี่ยนะครับ
ทีนี้ต้องรีบนำตัวผู้ชายเสื้อน้ำเงินส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้นะครับน้องสาวของผู้ชายเสื้อน้ำเงินที่บาดเจ็บเนี่ย
โพสต์คลิปบอกขอให้ช่วยตามหาชายเสื้อส้มที่กลางขนาดนี้หน่อย
หนีไปไม่รับผิดชอบเพราะว่าพี่ชายของเธอคือนายเก่งอัศวสิริจินดา
อายุยี่สิบเจ็ดปีบาดเจ็บสาหัสครับ ค่ะ
กระดูกโหนกแก้มแตกและดูดั้งหักนะฮะ
กระทบจอประสาทตามองเห็นภาพเป็นภาพเดียวคุณ
เลือดคลั่งในตานะฮะต้องเย็บยี่สิบเข็มค่ารักษาพยาบาล แปดหมื่น บาท
ทีนี้รักษาพยาบาลตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมออกมานะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้พบเจอกับนายเก่งพูดคุยกับนายเก่งผู้บาดเจ็บ
คุณเก่งไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนหลักสองแล้ว
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยนะครับ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ไม่เคยรู้จักหรือมีปัญหากับชายเสื้อส้มคนนั้นมาก่อนเลย
วันนั้นตัวเขาเองหลังเลิกงานนะก็มาตีนุกกับเพื่อนนะฮะ
มาที่โต๊ะสนุกเกอร์กับเพื่อนตามปกติแล้วครับ
พอเตรียมจะเลิกเล่นจะแยกย้ายกันกลับอยู่แล้วนะ
ปรากฏว่าชายเสื้อส้มก็มาเปิดโต๊ะกับแฟนสาว
มีคลิปคลิปหนึ่งจะเห็นนะฮะว่าชายเสื้อส้มเนี่ย
เดินมาพร้อมกับแฟนสาวกอดคอกอดไหล่กันเดินมา
แล้วก็มาที่โต๊ะสนุกแห่งนี้นะครับนี่จังหวะนี้นะฮะ
กอดคอกอดไหล่กับแฟนสาวกันมามาที่โต๊ะสนุกแห่งนี้
แล้วก็มาด้อมมองอยู่ที่โต๊ะสนุกของเขา
คุณเก่งบอกนะ ทีนี้ครับ เดินมาขอเล่นด้วย
มาขอเล่นด้วยหนึ่งเกมคุณเก่งตอนแรกบอกโอ้โห
จะเลิกอยู่แล้วจะไม่เล่นแล้วนะ แต่ทีนี้ชายเสื้อส้มเนี่ย ค่ะ
ขอให้เล่นด้วยคุณเก่งก็เลยเล่นฮะ
เล่นไปได้ยังไม่ถึงเกมเลยตอนนั้นผมเปิดเกมและแทงสนุกลงหลุมไปสองลูก
ส่วนผู้ชายคนเสื้อส้มคนก่อเหตุเนี่ยโอ้แทงไม่ลงหลุมเลย
แล้วก็เดินมาถามเนี่ยช่วงที่ถามกันเนี่ยพักอยู่ที่ไหนอะพี่
นะฮะแล้วก็เขาก็โชว์กลางนะบอกผมเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้
และอยู่ดีเอาไม้คิวฟาดไปที่หน้าของคุณเก่งอย่างจังเลยครับ
คุณเก่งยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็จะเรียกค่าเสียหายตามกฎหมายนะฮะ สำนึกผิดไหมเหรอครับผมดูว่า ไม่ ไม่เลย เขาอ้างว่ายังไง อ่า ขอโทษเราไหม เขาอ้างว่าเมา ขอโทษ แล้วก็บอกยกมือไหว้ไปแล้วนะ พูดอย่างนี้ด้วยเหมือนกับ
ความคิดตอนสมัยเด็กขอโทษแล้วมันหายไหม
อันนี้ พี่ก็พอจะรู้นะความที่ว่าผม ทรมานขนาดไหน
โอ้โหนี่ฮะตีนุกแพ้ฝีมือไม่ดีเองแต่เอาไม้มาฟาดหน้าคนอื่นที่เขาแทงลงหลุมนะฮะ
เนี่ยผู้ก่อเหตุถูกจับได้แล้วนะครับคุณเมื่อวานนี้
โดยทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าพลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายคลึงพร้อมด้วย
ภูมิกับการสนหลักสอง นำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายสุรสิทธิ์กลิ่นปฐุมอายุ ยี่สิบหก ปีได้ที่ปากซอยเศรษฐกิจ สามสิบเอ็ด นะฮะ
ขณะที่เข้ามาหาเพื่อนในซอยที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยโอ้โหไม่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ด้วยนะคุณ
และที่กลางที่โชว์บอกโอ้เขาคุมพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยนะ แค่มาหาเพื่อนตรงนี้เอง
แล้วก็มาแทงสนุกเป็นครั้งแรกด้วย
แล้วอยู่ก็มาฟาดหน้าคนอื่นนะครับ
จากการสืบสวนก็พบว่าที่นายสุรสิทธิ์ก่อเหตุไป
เพราะเขายอมรับบอกแทงสนุกสู้ไม่ได้
โอ๊ยอย่างนี้เล่นคนเดียวดีกว่าค่ะพี่อืม จริง

ไปเล่นคนเดียวเลยนะฮะไปแทงคนเดียวเลยนะฮะ

ใช้ไม้คิวฟาดหน้าในเก่งครับ
ตำรวจดำเนินคดีข้อหานักเลยฮะ

จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสนะฮะ

นะถ้าพี่ไม่ยอมแพ้เขาแบบนี้นะหรือพี่ไปฝึกฝีมือกันก่อน